ไอเดียและเทคนิคการขายเนี่ยมันสำคัญนะ
วันนี้เรารวบรวมนะครับไอเดียดีไอเดียแปลกของพ่อค้าแม่ขาย
เขามาลองทำกันดูแล้วยอดขายปังทะลุโลก
ทำอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
เคยไหมล่ะครับเมื่อขายของแบบเดิมเนี่ยโอ้โหผลลัพธ์มันไม่เข้าตาสักที
ยุค สองพันยี่สิบสอง แบบนี้ก็เลยต้องผุดไอเดียในการขายของให้คนจำ
ให้คนเห็นให้คนซื้อตามแบบรวดเร็ว
จนเกิดมิติใหม่ของการขายของไม่เว้นแต่ละวัน
ว่าแต่จะมีวิธีการขายแบบไหนบ้างเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยครับ
ไปดูอีกมิติใหม่ของการขายเมื่อต้องเต้นขายลำโพง
ไปให้มันขายได้โอ้โหเซลล์สาวคนนี้เนี่ยนะมาพร้อมกับการขายลำโพงที่ไม่ธรรมดาซะจ
อยากเต้นให้โดนก็เลยต้องเต้นเต้นเต้นเข้าไป
ให้มันรู้ว่าลำโพงที่ฉันจะขายเนี่ยนะมันดังตึ๊บดีขนาดไหน
กลายเป็นการเต้นสู้ชีวิตแต่ป้าแม่ค้าข้างเนี่ยโอ้โห
ด้านสู้ชีวิตกลับมาแบบนี้นะสิ
โอ้โห กลายเป็นมิติใหม่ของการขายลำโพงเครื่องเสียง
เพราะนอกจากจะมีสินค้าตัวจริงลากไปให้สัมผัสถึงที่แล้ว
ยังสาธิตการใช้แบบถึงอกถึงใจ
ขายลำโพงมันก็ต้องเปิดลำโพงให้ฟังเพื่อการันตีคุณภาพ
ลำโพงดีไหมไม่รู้ละรู้แต่ว่าได้ใจคนแถวนั้นไปเต็ม
ต็ม งานนี้โยกกันจนเอวแทบเคล็ดไปหาหมอก่อนไหม
นี่นะครับยังไงก็ขอให้ขายได้เยอะๆนะครับ
อีกหนึ่งมิติใหม่นั่นก็คือการขายไอติมลอยฟ้าแบบนี้
โอ้โห
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเถิง
คุณลุงครับโยนขนาดนี้เนี่ยผมละหวาดเสียวเหลือเกิน
ว่าแต่วันนี้ไอติมลูกนี้จะได้กินไหมล่ะครับเนี่ย

นี่ก็คือลุงสมเจ้าของรถไอติมลอยฟ้าที่ขายมานานกว่าห้าสิบปี
โดยมีเอกลักษณ์ในการขายด้วยการโยนรับลูกไอติมแบบนี้
ธใครมาแต่จริงแล้วนี่คือทักษะของลุงสมที่เก่งกาด
และฝีมือการโยนที่หาตัวจับได้ยากเลยนะครับ
และต้องบอกก่อนว่านี่ถือเป็นมิติใหม่
ในการเข็นรถไอติมขายของคุณลุง
ที่เป็นที่จดจำอีกแสนนานเลยทีเดียว
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหอยากจะบอกลุงสมเลยนะครับว่า
โยนแม่นขนาดนี้ขอชิมสักคำได้ไหมแล้ว
และอีกหนึ่งมิติใหม่ในการขายเมื่อต้องขายร่ม
ในเวลาเพียงสิบเก้าวินาที

ขายเร็วแบบไม่พักคนทักทันไหมล่ะครับเนี่ย
บอกได้เลยว่านี่คือมิติใหม่ของจริง
ในรูปแบบการขายปีสอง
ที่ต้องรวดเร็วต้องไวต้องได้ใจคนดูไปแบบนี้
กับการสาธิตการใช้ร่มกันแดดกันฝน
ที่ใช้จริงแบบไม่มีสแตนอินเลย
และยังเห็นถึงขั้นตอนตั้งแต่การกางลม
เจอลมเจอฝนเจอน้ำและความแข็งแรงของลม
ยังทนทานแบบนี้อีกโอ้โห

อยู่ภายในสิบเก้าวินาทีเท่านั้น
ต้องยกฝีมือความเร็วในการขายขั้นเทพที่ได้ผลจริง
อยากจะซื้อแบบรวดเร็วเช่นกัน
งานนี้น่าจะมีแต่คำว่ารวยรวยรวยนะครับ